เมนูง่ายได้ประโยชน์นะคะ

ไข่ที่ว่านี้เป็นไข่ปิ้งหกระดับ
จะมีระดับอะไรบ้างเอาไปดูค่ะ
ไหมจ๊ะร้านนี้ไข่ปิ้งดังที่สุดในโลก
เอาพูดเลยว่าร้านนี้ร้านดังร้านเด็ดหลายสื่อมาที่ร้านนี้แล้ว

ฉันจำได้ว่าคุณเคยไปพิสูจน์ความดังของคุณลุงเขาแล้ว
ใครที่ชื่นชอบเมนูไข่แล้วแบบไม่อยากจะทำกินเองเนี่ยค่ะมาค่ะ
คุณต้องนั่งรอหน่อยนะเพราะลูกค้าเยอะจริง
และมีเมนูไข่มากมายหลากหลายนะคะมีทั้งไข่เยี่ยวม้าหลากสี
หรือว่าไข่ปิ้งธรรมดาทั่วไปก็มีที่สำคัญคือมีถึงหกระดับ
ระดับที่ว่านี่คือความร้อนหกระดับคุณเลือกเลยคุณอยากได้แบบไหน
แล้วจะกินกับพริกไทยจะกินกับซอสได้หมดทุกอย่างแล้วแต่คุณปรารถนา

มีไข่ลวกอันดับที่หนึ่ง ที่สองไข่หมุนที่สามตานีที่สี่มะตูมที่ห้าไข่ไก่ ที่หกสุกเลย
ถามเกิดเลยแต่ละระดับเขารู้ได้ไง
อ้าวพี่เขาขายมานานเขาบอกเลยว่าความชำนาญเท่านั้นจึงทำให้เขารู้
ไข่ลวกระดับที่หนึ่งไข่วุ้นเป็นระดับที่สองไข่ตานีระดับสามไข่ยางมะตูมระดับสี่ไข่ห้าระดับห้าคือใกล้สุก
และไข่ที่สุกที่สุดก็คือระดับที่หก ค่ะ แล้วเขารู้ได้ยังไง

ใช้มือจับไข่ดูดูรู้เลยว่าไข่สุกระดับไหนแล้ว
สุกร้อนมากก็แปลว่าสุกมากประมาณนั้น
ค้าถ้าลูกค้าแบบบอกเขาว่าอยากได้ระดับไหนลุงเขาก็จะเอามือจับจับคำคำเหมือนจับน้ำหนักจับความร้อน
แล้ว ตอกออกมารู้เลยก็คือเป็นอย่างที่เราสั่งเลย

แล้ววันหนึ่งเนี่ยขายห้าร้อยถึงหกร้อยฟองเลยนะ

หน้าตลาดนัดบิ๊กซีนครปฐมนะ

ลุงเขาขายทุกวันนะคุณ
ลองดูค่ะเป็นสีสันของการรับประทานอาหารที่สนุกสนานแบบหนึ่ง
ใช่คือคนเยอะจริงคนจะมารอตั้งแต่ก่อนลุงมาตั้งแผงเลย
ตรงตลาดตลาดข้างหลังเนี่ยคือไปแล้วรู้เลยคนแถวนั้นเยอะมาก